มาดูเรื่องของการใช้ไฟฟ้ากันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงวันนี้เขาก็ลงพื้นที่ไปในบริเวณสาธุประดิษฐ์กรุงเทพมหานครนะคะ
เพื่อเป็นการชี้แจงข้อมูลสร้างความรู้ความเข้าใจ
แล้วก็รับทราบปัญหาหรือว่าผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชน

การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟนลงพื้นที่ถนนสาธุประดิษฐ์
ชี้แจงข้อมูลสร้างความรับรู้และความเข้าใจแก่ประชาชนในพื้นที่
รวมถึงรับทราบปัญหาเพื่อนำไปแก้ไข
ลดผลกระทบระหว่างดำเนินการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน
ถนนสาธุประดิษฐ์เป็นหนึ่งในพื้นที่โครงการระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร
ซอยสว่างอารมณ์วัดโพแมน ระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร
ซอยอนุมานราชโทนระยะทาง สามสิบ เมตร
ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ สี่จุดสาม กิโลเมตร
เลียบทางด่วนเฉลิมมหานคร หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
ถนนนางลิ้นจี่ ยี่สิบ เมตร
และถนนสาธรณ์ระยะทาง ยี่สิบ เมตร
โครงการนนทรียังเป็นพื้นที่ตั้งของสถานีต้นทาง
ที่ทำหน้าที่จ่ายไฟฟ้าไปยังพื้นที่อื่นๆ

จึงทำให้การพัฒนาระบบไฟฟ้ามีความมั่นคง
และปรับทัศนียภาพให้สวยงาม
ซึ่งโครงการนี้ใช้งบลงทุน สองพัน ล้านบาท
เราใช้เวลาประมาณสองปีกว่า
แต่ว่าผลกระทบที่บอกว่าผลกระทบเยอะไหมเนี่ย
ผลกระทบที่จะมีจริงเนี่ยมันจะมีบางจุดเท่านั้น
โครงการยาวจริงแต่ว่าผลการก่อสร้างเนี่ยมันจะเป็นจุด
อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยที่เราจะไปเข้าประชาสัมพันธ์ก็คือ
ตรงสว่างอารมณ์นะครับ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่เข้าไปบางส่วนเท่านั้นนะครับ
ต่อไปที่ที่จะสร้างหนักก็จะอยู่บนถนนนราธิวาส
ก็คือถนนหลักซึ่งตัวผลกระทบเนี่ยมันก็จะเป็นแค่
การนำบ่อบ่อลงไปแต่หลังจากนั้นพอบ่อลงไปแล้วเนี่ย
การก่อสร้างทั้งหมดจะอยู่ใต้ดินซึ่งก็จะไม่มีผลกระทบอะไร
ในแต่ละพื้นที่กรฟนจะประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่าง
ขณะที่บริษัทผู้รับจ้างจะลงพื้นที่แจ้งข่าว
แก่ประชาชนล่วงหน้า เจ็ด วันก่อนดำเนินการด้วย
พร้อมประสานกับกศธชดำเนินการนำสายสื่อสารลงใต้ดิน
จากนั้นจะทำการรื้อเสาออก
สำหรับการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน
เสร็จสิ้นแล้ว เจ็ด โครงการ รวม สี่สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตร

โครงการจิตรดาปทุมวันและพญาไทยเพิ่มเติม
โครงการนนทรีย์โครงการพระรามสามโครงการรัชดาภิเษกพระรามเก้า
โครงการรัชดาพิเศษอโศกและโครงการบนถนนศรีอยุธยา
ถนนโยธีถนนเพชรบุรีถนนราชปารบรวม สี่สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตร
และโครงการมหานครแห่งอาเซียน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน